ดึง โอ้ เชือกเชือกเชือกเชือก ไม่เข้านะไม่เข้า

ที่หน่อยครับตรงนี้ ขอเคลียร์พื้นที่ครับ
เอาเอาเปิดทางเลยเปิดทางเลย ครับครับขอทางหน่อยขอทางหน่อย ข้างหลังข้างหลัง
ถอยเลยครับไม่เกี่ยวถอยเลยไม่เกี่ยวถอยไปเลย ถอยถอยถอยถอย
บังบังบังบังสายตาหน่อยบังสายตาหน่อยบังสายตาหน่อย

พี่พี่พี่พี่พี่พี่
ยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มึงมันสุดน้อง มึงมันสุดมึงมันสุด มึงมันสุดเว้ย ถือว่ายากทีเดียว ด้านโน้นนะครับ กู้ภัยต่างๆกอดคอกันนะครับ พวกเราสุดพวกเราสุด พวกเราสุด
ดีใจที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ นี่คือความสำเร็จนะครับ
สิบแปดชั่วโมง เศษ นะครับ นี่คือ น้ำตาของทีมกู้ภัยที่อยู่กันแต่เมื่อคืนนะครับ หลาย คนนะครับร้องไห้คุณผู้ชม ด้านนี้
ตอนนี้ทุกคน สามารถช่วยหนูน้อยได้แล้วนะครับ

หรือทำแรงหรือหรือไม่ระมัดระวังเนี่ย
ฝุ่นเศษดินก็ลงมาทับถมเหมือนเดิม ครับ อุปสรรคก็คือ เวลาเราช่วยเหลือครับ ตอนนี้ มีอุปสรรคอะไรครับ
เศษฝุ่นเศษดินเศษหินมันจะลงมาทับ
ไหลลงมาตลอด จมูกใช่ครับจมูกน้องปากน้อง

ตอนนี้ลักษณะการติด กล่องสุดท้ายที่น้องติดอยู่เนี่ย

คือตกมาแรงกระแทกเข้าไปปุ๊บแล้วขาเรายังไม่เห็น ว่าน้องติดอยู่ลักษณะไหน
น้องอาจจะบาดเจ็บก็ได้ น้องอาจจะแบบ อ่ามีขาแบบพับอยู่
ว่าอยู่ในท่านั่งอยู่เรายังไม่เห็นครับ
เฉพาะศีรษะ ใช่เห็นว่าครึ่งตัว
น้องน้องดิ้นไหมตอนนี้ ดิ้นพยายามดิ้นสู้ครับ
น้องน้องสู้ใจสู้มาก
นี่อยู่อยู่กันทั้งคืนแล้วนะ ทั้งคืนครับตั้งแต่สี่โมง